ของคุณตังโมเนี่ยไปชนสูตรที่ไหนนะคะ

คือเส้นทางการจะออกจากพื้นที่ค่อนข้างยากลำบาก
จอดขวางกันอยู่นะคะก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนก่อน
ก่อนที่จะมีการนำร่างของคุณแตงโมออกจากพื้นที่ได้
ในในจุดที่ไปเนี่ยค่ะก็คือว่า
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยค่ะคือค่อนข้างจะแน่นมากจริง
เพราะว่าวันแรกที่ได้ไปทำข่าวค่ะคือมันเป็นแบบซอยแคบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราสัมภาษณ์สดคุณวิมลวรรณไหมคะ

ขบวนมันติดขัดในตรงในส่วนไหนถึงยังออกไปไม่ได้นะคะ

คือตอนนี้กระบวนไม่ได้ติดขัดนะคะ
อยู่ระหว่างการเตรียมการในการเคลื่อนไปที่นิติเวศ
ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
อยู่ระหว่างการประสานเพื่อที่จะเคลื่อนไปที่นู่นเลย
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะคะ
เพราะว่ามีทั้งสื่อมวลชนมีทั้งชาวบ้านต่างนะคะ
ที่มารอติดตามการค้นหา คุณแตงโมนิดานะคะ

พี่ตายสายทานนะคะอยู่ข้างนะคะ
เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับคุณพี่ตายดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเนี่ยค่ะรถขบวนรถเริ่มออกเดิน

สวัสดีพี่ตายด้วยค่ะ เห็นว่าตอนนี้
เห็นว่าตอนนี้เราพบร่างของคุณแตงโมนิดาแล้ว
คืออย่างนี้พี่ต่ายเพิ่งมาถึง อืม

นี่นะคะคือขบวนรถเนี่ยออกไปแล้วนะคะ

ญาติของคุณแตงโมเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็เท่าที่ทราบเบื้องต้นก็คือ
จะนำร่างไปชนะสูตรที่นิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ

หาเบอร์พี่ไทยเอกพันธ์อยู่นะคะอยากสอบถามพี่ไทยมาก

นี้ไทยรัฐทีวี สดอยู่จะขอถาม

ไปนิติเวชเลยใช่ไหม
ไปที่นู่นเลยเพราะว่าดูทรงแล้วขับรถไม่ไหวแล้ว ขับรถไม่ไหว เดี๋ยวเราให้
ทีมงานน้องอาสาเราขับไปให้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปด้วย
คุณแม่ไปไปแล้วแล้วก็พี่ชายก็ไปไปกับรถพยาบาล

ไม่ต้องห่วงป่ะเดี๋ยวพี่พาหนูไป พี่ต่ายคะตอนนี้รู้สึกโล่งใจยังไงบ้างเพราะว่าตลอดการค้นหาเรา
คือ จะใช้คำว่าโล่งใจมันก็กะไรอยู่อะเนาะ
ถามว่าตอนนี้ก็ ก็เราจะพูดว่ายังไงดีอะก็ต้องถ้า
ถ้าใช่น้องจริงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
เพราะว่าญาติเขาอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนใช่ไม่ใช่เนี่ยตายก็ยังพูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็น ยังไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ที่นู่นกันนะคะเดี๋ยวพาไป
รวมถึงสื่อด้วยเนาะก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
แล้วก็มาดูมาเจอคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็จะไม่ไหว

เมื่อกี้คุณแม่ก็แบบขอจับลูกหน่อย

อาจจะคิดว่าจะใช่หรือเปล่าหรืออะไร
ซึ่งตัวไต่เองไม่สามารถที่จะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ซัพพอร์ต
รู้สึกอารมณ์ของทางคนในครอบครัว

ขอขยับถอยอีกนิดนึงได้ไหมคะ

เท่าที่พูดคุยกับทางครอบครัวแล้ว

ก็จาก

เป็นไปได้สูง ดูแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับน้องกับน้องแตงโมบ้างคะเท่าที่ที่เจอแล้ว ค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าน้องได้ยิน
ว่าไม่ต้องห่วงคุณแม่
ตอนนี้คุณแม่คุณแม่ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ค่ะ

ความเป็นอยู่คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวตัวเรากับพี่ชายแล้วก็ครอบครัวจะดูแล
ครับและในส่วนของคดีความครอบครัวกังวลไหมครับกับกับคดีความ
เพราะว่ามีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้
อันนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ลูกพี่ลูกน้อง ของดาราสาวแตงโมนิมาติดตาม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ว่าพบร่างของคุณแตงโมนิดาแล้วเนี่ย

ก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าไม่มีปฏิหารย์แล้วนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
มีคุณหนุ่มกัญชัยคุณไอซ์ปรีชยาคุณใบเฟิร์นพิมชนก
ใช่นะคะก็พี่เปิ้ลเนี่ยค่ะก็สองวันที่ปฏิบัติภารกิจนะคะ
ก็บอกว่าเจอโมแล้วขอให้วิญญาณน้องโมสู่สุขติครับ
คือทั้งวงการจริงนะคะมีพี่แซมยุรนันด้วยนะคะ
คือหลาย ๆ ท่านพี่วูดดี้นะคะ หลับให้สบายนะครับน้อง
คือหลายโพสต์เนี่ยค่ะได้เห็นอยู่ค่ะ
คือแบบสะเทือนใจมากจริงนี่ก็ล่าสุดพี่บุ๋มปนัดดานะคะ

ทีมข่าวของเรากำลังตามรถของมูลนิธิไปนะคะ
เพื่อที่จะนำร่างคุณแตงโมนะคะ
ก็คุณธนกรนะคะก็ทีมข่าวของเราก็กำลัง ตาม ศพของคุณแตงโม
คือจริงคุณแตงโมอยู่ในวงการนี้มายาวนานมาก

ก็แบบต้องยอมรับจริงนะคะว่าเป็นดาราดังแห่งยุคจริงนะคะ
แล้วก็มีผลงานโดดเด่นมากมายนะคะ